บาทต่อเดือน มาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยใช้
ไฟฟรีครับ ส่วนเกินให้ผู้ใช้ไฟฟ้าจ่ายเองนะส่วนค่าน้ำล่ะเป็น
ยังไงก็ไม่เกินร้อยบาทต่อเดือนส่วนเกินเนี่ยต้องจ่ายเองครับ
ส่วนบัตรคนจนรอบใหม่นะที่ลงทะเบียนถึงสิ้นเดือนกันยายนที่
ผ่านมามียอดรวมแล้วกว่า สิบเก้าล้านสามแสนคนครับ
ส่วนใครที่รอดูว่าปีนี้จะหนาวมากหรือหนาวน้อยหนาวกี่วันมี
คำตอบมาให้ครับเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายช่วงฤดูหนาว
ของไทยปีนี้เริ่มสัปดาห์ที่สี่ของเดือนตุลาคมก็คือเดือนนี้
นั่นเองซึ่งจะช้ากว่าค่าเฉลี่ยปีที่ผ่านมาประมาณหนึ่งสัปดาห์
คุณผู้ชมไปสิ้นสุดเมื่อไหร่สิ้นสุดปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี
หน้าครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยประมาณ แปดถึงเก้า องศาอยู่ที่ภาค
เหนือและภาคอีสานครับส่วนกรุงเทพอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเจ็ด
องศา ปริมณฑลอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก องศา ส่วนที่อากาศหนาวเย็นที่สุดจะ
เริ่มตอนเดือนธันวาคมปีนี้ไปจนถึงปลายเดือนมกราคมปีหน้า
ครับ ยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งเกิด
ขึ้นได้บ่อยครั้งครับ ช่วงนี้ก็เตรียมเสื้อหนาวไว้ก่อนหรือใคร
ยังไม่มีเริ่มซื้อตุนไว้ได้แล้วนะฮะ
เรื่องนี้ต้องรู้อย่างมากเลยครับจากสถานการณ์น้ำท่วมหลาย
พื้นที่ของจังหวัดชายภูมิได้ทะลักเข้าท่วมทางรถไฟสาย
แก่งคอยบัวใหญ่ในพื้นที่ตำบลบ้านตาลอำเภอบำเน็จนรงค์
สร้างความเสียหายเป็นระยะทางกว่าห้าสิบเมตรครับหมอนรองรางรถ
ไฟเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันซุดตัวครับการรถไฟต้องสั่งปิดและ
หยุดการเดินรถทุกขบวนจนกว่าจะมีการซ่อมแซมแล้วเสร็จซึ่ง
การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยมีการแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินรถ
กรุงเทพหนองคายหกขบวนนะให้ไปใช้เส้นทางแก่งคอยถนนจิระบัว
ใหญ่แทนครับและงดเดินขบวนรถท้องถิ่นอีกสี่ขบวนเป็นการ
ชั่วคราวก่อน ถ้าใครที่ซื้อตั๋วเดินทางไว้ล่วงหน้าไม่ประสงค์
เดินทางก็สามารถติดต่อขอคืนเงินแบบเต็มราคาได้เลยนะคุณผู้
ชมที่สถานีรถไฟทุกแห่งครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้
ที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ